แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ป่าเนี่ยนะฮะ

ทำไมไม่สอบเจ้าสัวนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับ
โดยประธานสโมสรนิสิตวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
บอกว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้เพราะต้องการให้นายยกรัฐมนตรี
ลงมาติดตามการดำเนินคดีกับกลุ่มของนายเปรมชัยกรณสูตรและพวก
เพราะคดีฆ่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนในสังคม
ซึ่งจากการติดตามความคืบหน้าจนถึงเวลานี้นะครับ
พบว่าการสอบสวนไม่เห็นมีความคืบหน้าเลย
และไม่มีการเรียกนายเปรมชัยและพวกเข้ามาสอบสวน
แต่กลับพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรแทน
เขาบอกว่าโอ้โหจนเจ้าหน้าที่แทบจะเหมือนตกเป็นจำเลยเองด้วยซ้ำ

กลุ่มนักศึกษาบอกกลุ่มนิสิตบอกแบบนี้

เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้มีการทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
เพื่อสร้างบรรทัศน์ที่ดีให้กับสังคม
และเพื่อไม่ให้นิสิตวรรณศาสตร์ที่เมื่อจบการศึกษาและออกไปทำงานในพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้

พร้อมเรียกร้องให้สังคมช่วยกันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
จะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เพราะว่าก็เป็นบุคคลที่มีเงินนะครับมีอำนาจ
ก็คืออยากให้สังคมไทยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
ไม่อยากให้ปล่อยผ่านเพราะว่าโดนอำนาจของเงินมาทำให้ข่าวเงียบหรอครับ

ก็คือ ทรัพยากรทางด้านสิ่งแวดล้อมมันเป็นทรัพยากรของทุกคน
ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับที่จะมาปกปักรักษาแค่กลุ่มคนไม่กี่คน

ส่วนด้านของคดีนั้นนะครับพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
แต่จะพิสูจน์ว่ากระสุนในตัวเสือดำยิงจากปืนกระบอกใดนั้นคงยาก
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกครั้งที่สองให้นายเปรมชัยมาให้ปากคำ

หลังจากที่ทนายความขอเลื่อนให้ปากคำครั้งก่อน

ซึ่งคาดว่าสำนวนคดีจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

ผลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าได้เรียกประชุมคณะกรรมการติดตามคดีการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
โดยที่มีนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แล้วก็ทางด้านของปปทเข้ามาร่วมประชุมกันในวันนี้ด้วย
สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้จะเป็นมวยล้มต้มคนดู
หรือว่าสังคมถามว่าจะรอดใช่ไหม
ผลเอกสุรศักดิ์รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์บอกว่าคิดกันไปเอง
เรื่องนี้ยังมีความผิด เก้า คดีเอกสารพร้อมพยานหลักฐานพร้อม

มีนาคมนี้จะได้เห็นสำนวน